เมื่อคืนนี้ครับคุณกระติก
คุณกติกเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนะครับ
กับเพื่อนแล้วก็คุณปอตนุพัฒน์
คนนี้เป็นคนขับสปีดโบสต์ลำนั้นนะฮะ
ไปให้ปากคำกับตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ย ตำรวจมีข้อมูลแล้ว
และอยู่ระหว่างการขยายผล
ทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้ครับนางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากติก
เธอคนนี้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนะฮะ

ไปกับใครบ้างไปกับ

คนนี้เป็นนักธุรกิจเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทครับ
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกสามคนคือ
นางสาววิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือแซน
นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรณ์หรือว่าจ๊อป
และนายภัยบูลตีกาญจนานันต์หรือเบิร์ต

ไปพบพันธบรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีฮะ
โอ้โหผู้สื่อข่าวแน่นครับคุณผู้ชมฮะ
คดีดังเนี่ยครับนะฮะมาดักรอแล้วมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นประตูด้านข้างของโรงพัก

โดยก่อนเดินเข้าไปในห้องสอบสวนนะครับนายตนุพัฒน์หรือว่าปอ
หันมาบอกนักข่าวสั้นบอกว่าผมเสียใจมากครับนี่แหละฮะ
แล้วหลังจากนั้นเข้าไปให้ปากคำสามชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม
ปอออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เขาตอบทุกคำถามนะฮะที่สื่อที่สังคมคาใจ
แต่คำตอบจากปากปอเนี่ยกลับทำให้ชาวโซเชียลมีเดีย
ที่ติดตามอยู่เขาตั้งคำถามหลายประเด็นด้วยกัน
ข้อแรกนะทุกคนอยากรู้ว่าเหตุการณ์บนเรือมันเกิดขึ้นยังไง
ในปอเขาชี้แจงบอกว่าก่อนเกิดเหตุนัดเจอกัน
แล้วไปกินข้าวที่สามโคกปฐุมธานี
จากนั้นก็ขับเรือมาถ่ายรูปที่สะพานพระราม
เพราะรู้ว่าคุณแตงโมกับคุณกติกชอบถ่ายรูปนะ

ส่วนตัวเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่หัวเรือ
สิ่งที่เขาได้ฟังมาจากแซนแซนคือเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
แซนบอกกับเขาบอกว่าแตงโมเนี่ยจับขาแซนไว้ตอนที่ไปปัสสาวะ
จังหวะที่ลุกขึ้นมาคลื่นมันซัด
คลื่นมันซัดทำให้แตงโมเสียหลักตกเรือไป
จังหวะที่ตกเรือเนี่ยปอไม่ได้เป็นคนขับนะ
นี่มีรุ่นพี่คนชื่อเบิร์ตเบิร์ตเนี่ยเป็นคนขับเรือ
ตัวผมผมอยู่หน้าเรือ แต่สิ่งที่ผมได้รับ ฟังมา
จากชื่อคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ
คุณแซนเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่า
คุณโมจับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก
แล้วคุณโม นั่งปัสสาวะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน
หลังจากนั้นตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็จังหวะนั้นคุณแซนก็มีการเหมือน
เหมือนจังหวะน่าจะเป็นเหมือนโดนคลื่นนะครับ

แต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย

เสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับด้านข้างเรือ

แซนตะโกน ว่าอีโมตกน้ำ
คนที่นั่งติดกับคุณโมเนี่ยชื่อคุณจ๊อป

แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือ

เราพยายามทำทุกอย่างที่ที่ทำได้ครับเลิกครับอยู่ครับ
ด้วยความเร็วเนี่ย ที่น้ำพัดเนี่ย ความเร็วที่น้อยมากเลยครับ ครับแล้วมีการโยนเสื้อชูชีพออกไปให้ใช้บ้างไหมครับในเรือมีชูชีพมีการตรวจสอบไหมครับว่ามีชูชีพ เรือเรามีชูชีพครับ
ชูชีพเรามีครบ แต่ว่าเราไม่เห็น
เราไม่รู้จะยื่นชูชีพไปให้ใครเราหาจุดที่น่าจะ
ซึ่งปอเนี่ยเขายอมรับว่าตอนเกิดเหตุทุกคนบนเรือ
ไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลยครับคุณผู้ชมฮะ
รวมถึงข้อสงสัยที่ว่าคุณแตงโมใส่รองเท้าส้นสูงอาจจะไปยืน
ปัสสาวะอยู่ท้ายเรือได้ยังไงเรื่องนี้ในปอเนี่ยก็ชี้แจงแบบนี้
บอกว่า ตอนลงเรือไปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยจะถอดรองเท้านะครับ เอามา
ถึงคำถามต่อไปนะฮะ คำถามข้อที่สี่มีการตั้งคำถามว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยแจ้งตำรวจตอนไหนอะ แจ้งตำรวจกันตอนไหน ปอชี้
แจงบอกว่าหลังเกิดเหตุทุกคนช็อกครับ ถามกันนี่มันเกิด
เรื่องจริงเหรอนะนี่เป็นเป็นเรื่องจริงเหรอเขาบอกว่าก็วน
หาทันทีพอรู้ว่าคุณโมตกน้ำไปนะฮะแล้วพยายามช่วยกัน
ทั้งหาเองทั้งโทรแจ้งขอความช่วยเหลือครับ
เราทุกคนช็อกว่ามันคือเรื่องจริงเหรอที่เพื่อนเราเพิ่งคุย
กันไม่แป๊บนึงหายไป เราตกใจปุ๊บเราก็วนกลับไปดูที่
เรือที่จุด นะครับ พอเราดูแล้วเราก็วนแล้วเราก็ตะโกนเรียก
หากัน ผมคิดว่าระยะเวลาของการหาครั้งแรกเนี่ยที่เราวนอยู่
สิบห้าถึงยี่สิบนาที ระหว่างนั้นเนี่ยผมอะทำหน้าที่ขับ
อีกคนนึงอยู่หน้าเรือผู้ชายสองคนโหนตัวแล้วเอาไฟ
ส่ง ส่วนผู้หญิงที่อยู่บนเรือฮะชื่อคุณกติกกับคุณแซนเนี่ย
ก็พยายามโทรศัพท์ ตอนนั้นสิ่งที่เราแจ้งอะเราแจ้งหนึ่ง
เราแจ้งกู้ภัย ส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้จัก ท่าเรือ
เรือออกมาช่วยโดยด่วนแล้วก็จะมีเพื่อนติดต่อชื่อคุณโบ
คุณโบ๊ทประสานคุณบีมมาตอนนี้คือทั้งหมดที่เราทำได้
ณเวลานั้น แล้วที่เขาไปตรวจสอบบนเรือน่ะคุณรัชพร อืม
ดื่มกันหรือเปล่าเพราะว่ามีคราบวาย คราบแดงใช่ไหม
ภาพแดงอันนี้ปอเขายอมรับว่ามีการดื่มกันนะนิดหน่อย
แต่ละคนดื่มมากน้อยต่างกันนะครับแต่เขายืนยันว่าดื่มกัน

เมาเนี่ยผมรับประกันครับว่าไม่เมาแต่ถามว่าเรามีดื่มไวน์
ไหมเรามีดื่มไวน์ครับ ดื่มกันทุกคนทั้งหกคนไหมครับ เราเรียน
ตรงครับว่าเราเท หกแก้วแต่แต่ละคนเนี่ยดื่มมากดื่มน้อยต่าง
กันไปจำนวนที่เราดื่มเราไม่ได้ดื่มกันเยอะ
ตั้งแต่ที่ร้านอาหารและดื่มบนเรือครับ เราเราดื่มตั้งแต่ร้านอาหารครับ
คุณผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคำถามแต่ละคำตอบ
ไปต่อนะอ้าวที่บอกปัสสาวะปัสสาวะทำไมต้องปัสสาวะเรือขนาด
นี้เนี่ยรุ่นเนี้ยไม่มีห้องน้ำเหรอ อืมคือเหมือนหลายคนบอก
แจงบอกว่ามีแต่ว่ามันมีของอยู่ข้างในอะนะวางของอยู่ถ้า
จะเข้าไปใช้จริงเนี่ยนะนะคุณผู้ชมดูภาพเรือไป มันจะต้อง
ย้ายออกมาถึงจะเข้าไปปัสสาวะได้แต่ปกติอะคือก็ไม่ได้
ใช้เพราะว่าก่อนลงเรือทุกคนเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำเรียบร้อย
แล้วปอบอกก็มีแต่แตงโมนี่แหละที่ไม่ได้เข้าห้องน้ำซึ่ง
ข้อมูลเรื่องห้องน้ำคุณผู้ชมมันไปขัดกับคำให้การ
คำบอกเล่าของผู้ดูแลเรือที่ให้ข้อมูลบอกว่าอ๋อ
เรือเนี่ยเหรอห้องน้ำมันเสียไอ้ระบบหมุนเวียนน้ำอะ

ห้องน้ำในเรือเรามีนะครับ แต่ว่าเรามีของอยู่ในเรือ
แต่ถ้าเรามีคนที่ต้องการใช้เราสามารถย้ายของจากใน
ห้องนี้เป็นห้องเก็บของเนี่ยเรานั่งปัสสาวะในเรือได้
เพราะฉะนั้นที่ที่บอกว่าระบบหมุนเวียนในน้ำระบบหมุนเวียนน้ำในห้องน้ำเนี่ย
ไม่ได้พังไม่ได้เสียหาย สามารถใช้ใช้การได้แต่ว่าไม่ได้ใช้ คือต้องบอกอย่างนี้ครับเรือเนี้ย
สามารถใช้การได้แต่โดยปก
กติอะ
คนที่ใช้เรือประเภทนี้เขาจะไม่ใช้ไม่ค่อยใช้ในห้อง
น้ำกันอย่างผมเนี่ยเดินทางไปบ้านตานิด เราก็จะรู้ว่า
เราไปกินข้าวเข้าห้องน้ำก่อนลงเรือกลับทุกคนก็จะ
เข้าห้องน้ำที่ร้านอาหาร มีเพียงคุณโมคนเดียวที่ไม่ได้
เข้าห้องน้ำครับ เคยไปทำธุระหลังเรือไหมก่อนหน้านี้เองถึงถึง
คุณโมเพิ่งเคยมาที่เรือนี้
ครั้งแรก ไม่ไม่เคยครับ มีการแนะนำไหมครับหรือยังไง
ระหว่างทางอาจจะเห็นว่ามีแรมเรือจอดค่อนข้างเยอะ
ทำไมเลือกที่จะไม่เจาะเข้าห้องน้ำดีๆครับ อันนี้คุณเรา
เราไม่ทราบว่าคุณโมต้องการเข้าห้องน้ำครับ นัก
ข่าวก็ถามต่อนะและที่ชาวเน็ตเขาเขาสงสัยกัน
ว่าไอ้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย ผู้
คุณเนี่ยหมายถึงที่อยู่กันบนเรือให้ความร่วมมือ
กับตำรวจมากน้อยแค่ไหนนะฮะคำถามนี้เนี่ยปอเขาชี้
แจงบอกว่าทุกคนอยู่บนเรือแล้วก็พยายามช่วยกันค้นหา

นั้นสักช่วงกี่โมงครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ถ้าพี่ๆเห็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย เราพยายามขับเรือบอกช่วงโป๊ะและขอบวนหาทั้งหมด
อาจจะมีวิดีโอผมเห็นของไทยรัฐนะครับ เราประกาศบอกให้ คนที่อยู่ด้านข้าง ช่วยกันหาช่วยกันดู
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเรือที่หามีเรือเราลำเดียว สิ่งที่บอกว่า เมื่อกี้พี่ถามผมว่า
เพื่อนสี่คนไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุแต่ว่าเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น หรือว่าพวกเราอยู่ตรงนั้น อยู่
ทุกคนอยู่บนเรือหมดครับตอนที่เกิดเหตุแต่ตอนนั้นน่ะ คุณแซนเนี่ยเราวนหาประมาณชั่วโมงที่หนึ่ง
จอดปุ๊บคุณแซนเนี่ยเดินขึ้นมาบนฝั่ง เมื่อกี้พี่ถามผมว่า ไม่มีคนอยู่
เราขอตอบว่าตอนที่เกิดเหตุทุกคนอยู่บนเรือแล้วทุกคนหา
ขอโทษนะครับ อันอันนี้ผมถามนิดนึง อันนี้ผมไม่ได้คนแจ้งไงผมอาจจะไม่รู้ detail
เพื่อนของคุณนี้ตอนไหนกี่โมงครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงผมไม่ทราบผมไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ผมกลับแล้วครับเพราะว่าผมหาเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับถึงเกือบตีสอง

ถ้าพี่พี่นักข่าวเนี่ย อยู่กับเพื่อน อยู่เฉยเนี่ย ไม่ถึง หนึ่งสองนาที
เพื่อนเราคนนี้หายไป
ผมถามว่า พี่จะมี สติ พี่จะมาตอบสังคมแบบเนี้ย

วันนี้เราตรวจสารเสพติดครับเราหลับตาเราช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นขึ้นมาเยอะเลยนะครับค่ะ
หลังจากฟังคำถามคำตอบของคุณปอไป

บอกกับนักข่าวแค่สั้นครับคุณผู้ชมฮะ

นะฮะว่าบนเรือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ตอนนี้เหลือเหลือเหลือแค่เรื่องความรู้สึกของของของ
คือมันสะเทือนใจเราอะ สะเทือนใจยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
การไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจนี่เป็นยังไงข้อเท็จจริง
แจ้งค่ะโทรแจ้งกันหมดแล้วตรงเนี้ยข้อมูลตรงนี้หนูให้การกับตำรวจ
แล้วถ้าพี่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับรูปคดีอะไรตรงนี้พี่คุยกับเจ้าหน้าที่
ที่คุยกับเจ้าหน้าที่เลย มีการบอกเพื่อนๆแล้วก็บอกครอบครัวของโมบอกว่าให้ปิดข่าวด้วยไหม
อันนี้พอจะบอกได้ไหม เล่าเล่าเหตุการณ์ เออถามถามถาม
เรือมีการดื่มแอลกอฮอล์กันไหม อ่า ที่บอกว่าเขาพี่พลัดตกนี่คือ
ไปฉี่ตรงท้ายเรือเหรอครับ ถึงแล้วนะครับ ขอนิดนึงครับขอนิดนึง